แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยดูเหมือนว่าตลกไม่ออกแล้ว
ทำไมต้องบอกว่าตลกตลกไม่ออกหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ผู้กำกับชื่อดังอย่างพจน์อานนท์

พร้อมกับออกมาชี้แจงด้วยตัวเองกลางรายการข่าวใส่ไข่
ถึงนักแสดงตลกหญิงคนหนึ่ง
ที่เธอบอกที่คุณพศบอกว่าเธอไม่เป็นมืออาชีพเลย

พร้อมกับปฏิเสธที่จะแสดงร่วมกับนักแสดงชายอักษรย่อกอไก่คนหนึ่งด้วย
เพราะเธอกลัวเสียภาพพจน์
ทั้งที่ตัวเองก็โด่งดังมาจากการรับบทตลก
และดูถ้าเรื่องนี้จะไม่ได้มีแค่คู่ความทั้งสองฝ่ายซะแล้ว
เพราะว่ามันสะเทือนไปถึงคนทั้งวงการที่ถูกพาดพิงขึ้นมาด้วย
โดยตลกพ่อลูกหนึ่งอย่างคุณนุ้ยเชิญยิ้มนะคะ
โพสต์คลิปวิดีโอรายการข่าวใส่ไข่ที่คุณพศอานนท์
ให้สัมภาษณ์ถึงพฤติกรรมของนักแสดงหญิงคนดังกล่าว
และตั้งคำถามแบบมีอารมณ์เลยว่า

กลับมาดังอีกทีก็เพราะมาเล่นกับตลกคาเฟ่ไม่ใช่เหรอ
อย่ามาต่อจุดบอกแบบนี้เลย
พร้อมกันนี้นะคะยังตอบคอมเมนต์ของเหล่าฟอลลอเวอร์
ที่เข้ามาถามด้วยความสงสัยว่าเอ๊ะหมายถึงใคร
ซึ่งพี่นุ้ยก็ตอบกลับไปเลยว่า
หมายถึงดาราผู้หญิงต่างประเทศค่ะ
จากนั้นนะคะตลกรุ่นใหญ่อย่างคุณโน๊ตเชิญยิ้ม
ก็คอมเมนต์ต่อด้วยข้อความที่ดุเดือดไม่แพ้กัน
ฝากคุณตั๊กสิริพรภรรยาของคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
ก็มีการโพสต์ไอจีบรรยายความรู้สึกว่า
ภูมิใจที่ได้เป็นตลกและมีทุกวันนี้ได้เพราะเล่นตลก
แถมเป็นอาชีพที่ได้บุญเพราะทำให้ทุกคนมีความสุข
พร้อมทั้งยังขอบคุณเป็ดเชิญยิ้ม
ที่ทำให้เธอได้มาเป็นส่วนหนึ่งของวงการตลกค่ะ
และทิ้งท้ายด้วยว่าแค่อยากจะบอกว่า
ภูมิใจที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขก็เท่านั้นเอง

ในขณะที่ตลกดีกรีดรอย่างคุณเป็ดเชิญยิ้ม
แคปชั่นแบบแสบคันเลยว่า
จำใส่สมองไว้นะครับพี่ว่าพวกเราเนี่ยมันตลกคาเฟ่
ต้องบอกว่าเรื่องนี้กลายจะเป็นเรื่องดราม่า
ที่พาดพิงกันไปหลายต่อหลายวงการหลายต่อหลายคน
จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวงการบันเทิงเนี่ย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ
แล้วต้องบอกว่าจริงตลกคาเฟ่นี่แหละ
ที่เป็นคนสร้างสรรค์ผลงานดีออกสู่สายตาคุณผู้ชม
ไปอยู่เบื้องหลังก็เยอะส่วนใหญ่ แล้วก็สร้างรอยยิ้ม
แล้วก็เสียงหัวเราะให้กับชาวไทยแบบนี้
เออ เอาล่ะต้อง ใจเย็นๆกันสักนิดนึง ก็ต้อง รอดูฟากโน้น ว่าเขา
จะว่ายังไงเนาะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ใช่อยากจะบอกว่า
เรื่องนี้เดี๋ยวหันหน้าคุยกันดีกว่านะคะ